เรื่องรถทัวร์กันก่อนดีกว่าถ้าไม่แก้ไขเดี๋ยวทัวร์จะลงแน่นอน
ข่าวนี้คุณผู้ชมบขศเนี่ยสั่งลงโทษเลยรถทัวร์กรุงเทพหนองคาย
คุณเคยเดินทางต่างจังหวัดด้วยรถทัวร์กันไหม อ๋อถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้โห เคย
พื้นที่เต็มไม่รู้จะนั่งกันตรงไหนแต่มาคราวนี้ยังไม่ถึงช่วงเทศกาลเลย
คุณผู้ชมที่เต็มซะแล้วที่เต็มไม่พอขายตั๋วด้วยไม่ใช่ตั๋วยืนนะ
ตัวนั่งกับพื้นแล้วงานนี้ไม่ได้แค่นั่งแบบล้นออกมาจากที่นั่ง
มีไก่ขึ้นมาบนรถด้วย เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ โอ้

บริษัทเห็นแก่ตัวเลย ไม่มีที่นั่งเรายังขาย
ประชดค่ะแล้วดูถ้ามันเป็นอะละนะปีใหม่อ๋อ
เขาจะยอมกลับบ้านแบบนี้หรือเปล่า

แล้วนี่คือเป็นคุณแม่กับลูกน้อยใช่ไหม
ต้องค่ะนั่งเฝ้าอยู่ข้างกล่องเนี่ย

กล่องเขาจะทำเป็นรูเอาไว้ให้ไก่เขาหายใจอะเนอ
คือแบบเป็นการเดินทางที่ทุลักทุเล
เขาโพสต์เอาไว้ร้องเรียนกับการบริการของรถทัวร์คันนี้
กับบริษัททัวร์คันนี้กรุงเทพหนองคายค่ะ

ทำให้ผู้โดยสารที่เป็นคู่แม่ลูกเนี่ย
เขาต้องจำใจนั่งอยู่ที่พื้น
แล้วไอ้กล่องข้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่า
บริษัทรถทัวร์คือเห็นแก่ตัวมากครับ

เสียเงินฟรีเห็นแก่ตัว
คุณกรุงเทพขอนแก่นมันไม่ได้ใกล้เลยนะ

หลายชั่วโมงแล้วเขานั่งกันไปอยู่แบบนี้นะคะ
ในคลิปปรากฏภาพผู้โดยสารผู้หญิงนั่งอุ้มลูก

แล้วก็กล่องไก่ชนเนี่ยโอ้โหแล้วกว่าเขาจะถึงคุณผู้ชม

ทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขศ.
ลงโทษนะเจ้าของรถทัวร์คันดังกล่าวแล้ว
เนื่องจากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงสองข้อหา

สิ่งมีชีวิตเอาขึ้นรถทัวร์แบบนี้ไม่ได้นะคะ
บรรทุกนะคะแล้วก็แบบเกินผิดมาตรา

แล้วก็ให้พักการใช้รถเป็นเวลาสามวัน
แต่เอาจริงคุณผู้ชมเวลาเราซื้อตัวรถเนี่ย
แล้วพอไปเจอแบบนี้เราควรปฏิเสธนะ

ควรปฏิเสธให้บริษัทรถทัวร์รับผิดชอบ
หารถคันใหม่หรือที่นั่งที่ใหม่ให้เราด้วยซ้ำ

อย่าเห็นแต่แค่เรื่องของค่าตัวดูว่าเขามีที่นั่งหรือเปล่า

เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือน สงกรานต์จะมา ใช่ อืม เออสงกรานต์จะมา สงกรานต์จะมา